ไปเที่ยวผาสิงเหลียวนะครับ
ปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้น

เป็นสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่
ตั้งอยู่บ้านตานเหนืออำเภอฮอตนะครับ

กลายเป็นรอยชั้นของหินสลับกัน

ลักษณะคล้ายเสาหินหลากหลายรูปทรง
ตั้งตรงานอยู่อย่างโดดเด่น
เห็นอย่างชัดเจนนี่สวยงามจริงนะฮะ

จะเห็นรูปร่างลักษณะคล้ายสิงนี่

และบางจุดมีรูปร่างคล้ายกับกำแพงโรมัน
สร้างความมหัศจรรย์ให้กับผู้ที่พบเห็นดูคุณดิ

ผาสิงเหลียวเป็นเสาหินที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะคุณ

โอ้โหสวยมากผม

เพราะว่าใบไม้สีสดทำให้สีของหน้าผาที่ตั้งตรงาน
ตัดกับสีของใบไม้ สีแบบนี้

แล้วก็สีของหน้าผาจะเป็นสีแดงส้ม
อืมอากาศน่าจะสดชื่นนะคะ

ส่วนถ้าเป็นหน้าหนาวก็จะมีไอหมอก
นี่แล้วก็จะเป็นสีโทนน้ำตาล

และหากใครต้องการถ่ายรูปผาสิงเหลียว

ก็มีทางเท้าให้เดินไปทางทิศเหนือ

คล้ายกำแพงโรมันอย่างชัดเจน

แต่ถ้าใครอยากจะไปถ่ายบนผาก็สามารถเดินขึ้นไปได้
แต่อย่าไปใกล้ผานัก นี่ไงเขาไม่ไปใกล้แน่นักท่องเที่ยวท่านนี้